ตำรวจสภปัวเข้าตรวจสอบที่โรงพยาบาลสมเด็จยุพราชปัวนะคะ
เพราะว่าได้รับแจ้งเหตุคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัส
ผู้ตายคือนายอภิวุฒิชาวซ่านอายุสี่สิบเอ็ดปี
โดนมีดแทงเข้าที่ชายโครงด้านขวาทะลุลิ้นปี่อาการสาหัส
แล้วสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
ภรรยาคนตายนั่งอยู่ในสภาพที่เนี่ยค่ะ

เพราะตอนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยเลือดอาบไปครึ่งหน้าพี่อุ๋ย
คิ้วซ้ายแตกเย็บแปดเข็ม
แก้มซ้ายเป็นแผลเย็บอีกสี่เข็ม
รวมแล้วทั้งหน้าเย็บไปสิบสองเข็มนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้า
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอกับสามีแต่งงานอยู่กินกันเนี่ย
จนมีลูกชายหนึ่งคนอายุสี่ขวบ
ที่ผ่านมาสามีติดพนันออนไลน์ค่ะโดยเฉพาะพนันฟุตบอล
เสียทีไรก็อารมณ์เสียแล้วระบายอารมณ์กับเธอ
ประหนึ่งว่าเธอเป็นกระสอบทรายอะเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวเตะเดี๋ยวทุบ
บางวันวันดีคืนดีลูกก็โดนด้วย

เดินมาหาเรื่องทะเลาะแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
คือต่อยเข้ามาที่หน้าเธอหลายครั้ง
จนเธอมีแผลแตกที่ปากแล้วก็ที่หน้าผาก
หาเรื่องไม่หยุดจนเดินไปคว้ามีดพระที่โต๊ะกับข้าว
เดินเข้ามาหาเธอเธอก็เลยอ้อมไปหยิบมีดปอกผลไม้มาถือป้องกันตัวเหมือนกัน
คราวนี้ก็เริ่มมีปากเสียงท้าทายกัน
สามีก็ย่างสามขุมเข้ามาในระยะใกล้
บอกเห็นแบบนั้นเธอกลัวเธอเหวี่ยงมีดออกไปหนึ่งครั้ง

ไม่คิดเหมือนกันว่ามีดเนี่ยจะเข้าไปที่บริเวณลิ้นปี่จนสามีล้มลง
เธอบอกเธอตกใจมากก็ไม่คิดว่ามีดมันจะไปโดน
ก็ตะโกนให้คนช่วยแล้วพาสามีส่งโรงพยาบาล
คุณหมอช่วยรักษาอยู่สักพักก็เดินออกมาบอกเธอว่าสามีเธอเสียชีวิตแล้วนะคะ
เบื้องต้นเธอบอกว่าเธอทิ้งอาวุธมีดเอาไว้ที่โรงรถที่บ้าน
ตำรวจก็เลยคุมตัวเธอไปที่บ้านชี้จุดทิ้งมีด
เธอก็ยืนยันว่านี่แหละคือมีดที่เธอถือไว้ป้องกันตัว
แล้วก็เป็นมีดที่เธอเหวี่ยงออกไปแล้วมันก็ไปโดนสามีเธอ
อย่างที่บอกตำรวจแจ้งข้อหาหนักนะคะคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ เจ้าเกียนแต่จะเคี้ยวอย่างกันปลาล่ำเนี่ยแกก็ใส่เขาเจ็บเนี่ยเขา กลัวตีลูกตัวเอง แก อุ้มลูกอยู่เลยนะ เออ อุ้มลูกอยู่ ลูกอยู่กับหนู นั่งเก้าอี้อยู่นี่แกยืน
ตำรวจแจ้งข้อหานักนะคะคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
อ่าค่ะนี่แหละค่ะด้านนายสะอาดพี่ชายคนตายก็บอกว่าหลังเกิดเหตุ
หลานสาวโทรมาบอกว่าน้องชายกับน้องสะพ้ายทะเลาะกัน
น้องสะพ้ายเอามีดแทงน้องชายแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เขาบอกตอนไปถึงเนี่ยน้องชายอยู่ในห้องไอซียู
ส่วนน้องสะพ้ายนั่งเลือดอาบหน้าอยู่หน้าห้องค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร
ทางครอบครัวฝั่งเขาไม่ได้ติดใจอะไรนะ
ก็รับศพน้องชายกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ที่ไม่ติดใจเพราะรู้ว่าน้องชายชอบทำร้ายน้องสะพ้ายเป็นประจำ
และเข้าใจน้องสะพ้ายดีในสิ่งที่เกิดขึ้น

และถ้าเป็นไปได้ไม่อยากดำเนินคดีกับน้องสะใภ้เลยค่ะ หมู่นี้มาปรึกษากันแล้วว่า น้องไป ก็บ่เป็นผู้ร้ายแล้ว ในสายตาของหมู่นี้บ่เป็นผู้ร้าย เหตุการณ์ไปเองเลยเลยบ่บ่บ่กล่าวหาแกสักอย่างเลยตอนเรื่องคดี เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่น จะเขียนสำนวนจะได้ ก็แล้วแต่จะเขียนนักเขียนเบาจะเขียนว่าเจตนาฆ่าหรือว่าป้อง

ญาติก็จัดเตรียมสถานที่สวดอภิษฐรรมศพตามความเชื่อ
แล้วก็ช่วยกันดูแลลูกของผู้ตาย
เพราะว่าพ่อเสียชีวิตแม่ก็ถูกจับใช่ไหม
ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาก็เหลือหลานไว้เนี่ยค่ะ
แต่ญาติก็ให้ข้อมูลนะคะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างประกันตัว

เพราะทุกคนรู้ถึงพฤติกรรมคนตายดี
แล้วก็เข้าใจรวมถึงเห็นใจคนก่อเหตุนะคะ
เบื้องต้นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน่านบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยนางสาวพรหรือคนก่อเหตุนะคะ

ก็เป็นสิทธิ์ประกอบกับเธอก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีอะไร
ก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปอะค่ะ